กลับมาพบกันกับรายการศึกสุดที่รัก
เรายังอยู่ในช่วงหวานมันฉันคือเธอ
ในช่วงนี้ก็ถึงเวลากับศึกแห่งศักดิ์ศรีของฝ่ายชายกันบ้างล่ะครับ
เอาละครับกลับมาแล้วนะครับศึกสุดที่รักของเราได้เห็นแล้วนะครับว่าเกมต่อไปนั้นหน้าตาเป็นอย่างไรแต่เรายังไม่เล่นกันครับ
เราต้องคุยกันถึงเรื่องของความโรแมนติก
พวกคุณมีวิธีการแสดงออกใส่ใจกันยังไงบ้าง
ซื้อของขวัญให้กันตลอดเลยไหมยังไงบ้าง

ดอกไม้นิดนึงเออ ปีที่สองเนี่ยได้ยินว่าคุณจัดเต็มมาก

โอ้โหเป็นจากกันมีดอกไม้หลายชนิด
รวมกันไปซื้อที่ตลาดไทยบ้าง
ไปซื้อสะสมมาตลอดทุ่มเท

ไปซื้อแจกันกับซื้อดอกไม้

จัดให้เป็นครั้งแรกและเป็นคนแรกในชีวิตด้วย
แล้วก็เป็นผู้หญิงที่โชคดีนะครับแล้วก็จัดต่อเนื่องแบบนั้น
เรื่องจักรยานที่สามีซื้อให้นี่เป็นยังไงบ้างครับเป็นของขวัญที่คุณ happy มากใช่ไหมครับ
Happy ค่ะ เพราะว่าพี่อาร์ตเขาชอบจักรยานแล้วก็ขี่จักรยาน
แล้วเขาก็เหมือนกับว่าตอนแรกที่ที่ว่าเล่าตอนแรกว่ายังไม่ได้ขอเบอร์ขอ
เพราะเขาไม่รู้ว่าเราน่ะจะแบบจะอึดจะขี่จักรยานกับเขาได้หรือเปล่า

เป็นจักรยานเสือหมอบวินเทจครับ
เสือหมอบวินเทจไม่ได้ fixed gear นะฮะ

ไม่ต้องนะครับ คุณขี่ไปสวยงามไม่ได้เอาความเร็ว ขี่ทน ขี่นาน อะศึกหวานมันฉันคือเธอนะครับ รอบนี้ ใช่ครับ ขี่ทน นานครับ ไม่เอาความเร็ว นาน

มาพิชิตหัวใจถึงสามดวงด้วยกันใครจะได้ไปนี่เข้าถึงรอบแจ็คพอตทันทีนะครับคุณจะสอนเทคนิคอะไรกับสามีของคุณบ้างครับคุณแอร์ครับ
ว่าจะเอาแบบไหนจะมันวิธีการเดินเดินยังไงไอ้ตอนลงเนี่ย
ถ้าถ้าเป็นแอร์เดินเวลาลงเงี้ยค่ะแอร์จะถอยหลัง

นี่ทำให้ง่ายขึ้นหรือยากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย
เวลาจะเดินอย่างนี้จะเดินถอยหลัง
แล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแอร์ต้องเดินถอยหลัง
เพราะว่าส้นเนี่ยมันจะทำให้เราเหมือนยืนเหมือนเดิมไง

พอส้นสูงก็จะยิ่งแบบทิ่มลงไปเข้าไปใหญ่เลย
แล้วเหมือนเราจะแบบหัว เราจะหัวทิ่มนะ
ฮะอะ ผมไม่รู้แล้วแต่คุณ
คุณจะเชื่อเขาหรือคุณจะเชื่อใจตัวเองก็แล้วแต่คุณ

ภารกิจนี้มีชื่อว่าทรงตัวประคองรัก

ในรอบนี้ถึงเวลาของฝ่ายชายชอบสั่ง
ที่ต้องมาทำภารกิจแทนฝ่ายหญิงกันบ้าง
และเกมที่ฝ่ายชายต้องทำในวันนี้ก็คือ
เกมทรงตัวประคองรัก
กติกาฝ่ายชายของทั้งสองคู่ต้องสวมรองเท้าส้นสูง

เดินผ่านอุปสรรคในแต่ละด่าน
เพื่อนำแฟ้มไปวางที่โต๊ะให้ได้มากที่สุด
ภายในเวลาหนึ่งร้อยวินาที
ใครมีจำนวนแฟ้มเยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะ
ได้หัวใจสะสมไปเลยสามหัวใจ
เซ็กซี่มากอาร์ตโอเคเลย

คุณจะหยิบแฟ้มแบบนี้ก็ได้หรือโอบก็ได้นะครับ

เอาละผ่านมา
แม่ไม่เน้นเร็วครับเน้นเยอะ

ได้ใช่ไหม

ช้าไปแล้วช้าไปแล้วเร็วๆไปเร็วอีกไปแล้วเอาเร็วๆก้าวยาวๆ ไปแล้วเร็วๆเร็วๆอันที่ยังไม่หล่นเก่งมากเก่งมาก
นี่แหละครับที่เขาว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว
เฮ้ยจะหมดแล้ว

เออ หมดเว
มันทั้งเวลา

ให้นะ ดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
และจำนวนแฟ้มที่คุณอาร์ตทำไปได้ทั้งหมดก็คือ
ห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าครับผม
แม่ สี่สิบเก้าคุณคิดว่าคุณทำได้ดีกว่านี้ไหมครับคุณบอลครับ
เตรียมแฟ้มมาสักสองร้อยเลยครับ แฟ้มสอง
คุณสบายใจได้เพราะคุณนำมาแล้วตั้งแต่ทำรายการมายังไม่เคยมีใครทำได้สี่สิบเก้าแฟ้ม
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าฝ่ายของคุณบอลนั้นจะทำได้สักกี่แฟ้มเชิญ
และคุณอาร์ตก็โชว์ความพลิ้วทำไปได้ถึงสี่สิบเก้าแฟม
มาดูทางคุณบอลกันบ้างว่าจะพลิ้วขนาดไหน
สวยมากๆบอลสวยมากๆ

พร้อมหรือยังครับคุณถนัดหรือเปล่าเนี่ย

แล้วก็ดำเนินการของคุณไป
ดำเนินสะดวกเลยนะดำเนินสะดวกเลยครับ

พร้อมครับ เริ่มครับไป
อื้อหือพลิ้ว
ใช่เล่นเลยนะครับ เอาละครับ วางแล้วหล่นไม่เป็นไรนะครับถ้าวางแล้วหล่นเดี๋ยวผมเก็บ

แม่ตั้งแต่วางแล้วหล่นนี่หล่นเยอะเลยนะ
ไปเลย

สุดยอด

ระวัง ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน อ่าวางเลยครับวางเลย

เออ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินอีกทีนึง
ยังเหลือเท่าไหร่

สิบวิ
โอเค
ลีลาและจำนวนแฟ้มก็สูสีกันเหลือเกิน
ต้องมาดูกันแล้วว่าจะทำได้สักเท่าไหร่
คุณคิดว่าบอลทำได้มากกว่าหรือน้อยกว่าสี่สิบเก้าแฟ้มครับ

มากกว่าอยู่แล้วนะฮะ

อันนี้ถือว่าได้อยู่สองอันนี้นะ

พร้อมนะครับเรามานับพร้อมๆกันเลยนะครับ

และจำนวนแฟ้มที่ได้ทั้งหมดของคุณบอลก็คือ
ดังนั้นครับคุณบอลชนะไปนะครับห้าสิบห้าแฟ้มต่อสี่สิบเก้าแฟ้ม
คุณได้ไปสามหัวใจนะครับ
บวกกับของเก่าที่คุณสะสมไว้นะครับ
ดังนั้นคุณชนะไปนะครับสี่หัวใจต่อสามหัวใจ
แจ็คพอตลงมาครับลงมาลงมาเลยลงมาเลยฮะ

มันต้องมีเจอรักต้องอุ้มและคุณสองคนต้องอุ้มกัน
คุณสองคนนี้ต้องขอบคุณมากเลยที่มาสนุกสนานในรายการของเรา

อยากจะให้ฝากฝังไว้สักนิดหนึ่งนะครับ
ข้อคิดที่คุณใช้ในชีวิตคู่ของคุณว่า
ทำยังไงให้มันได้อยู่กันนานอยู่อย่างมีความสุขกันไปเรื่อย

ก็สำหรับคนที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ
เราไม่ได้มองแค่ว่าเขามีข้อดีอะไร
แต่เราต้องยอมรับและเข้าใจในข้อเสียของเขาให้ได้ด้วยค่ะ
นี่อันนี้เข้าใจครับ
คุณอาร์ตครับคุณควรพูดน้อยแต่ผมรู้ว่าคุณมีคำคมอย่างแน่นอน

คือจริงแล้วผมเลือกที่จะใจเย็นและพูดจาด้วยคำพูดที่ดีครับ ครับ

คุณเลือกที่จะพูดจาด้วยคำเพราะ

ถึงแม้ว่าคุณจะบ่นเหม็นขี้หมาคุณก็ใช้คำว่า
ตายแล้วบรรยากาศมันไม่สุนทรีเลย

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับศึกสุดท้ายครับของคู่นี้ครับ

ดูซิว่าเขาจะพิชิตเงินล้านไปได้หรือไม่

ก็หลังจากนี้กลับไปก็ เห็นว่าเวลาที่เขาทำงานของงานช่างงานผู้ชายอย่างนี้ค่ะ

ก็คงจะปล่อยให้เขาทำแบบใจเย็นสบายๆแล้วก็ไม่อยากจะให้หักโหมแล้ว
เพราะรู้แล้วว่างานช่างมันหนักแล้วมันเจ็บมือด้วยอะไรด้วย

คงจะให้กำลังใจเขาดีกว่าค่ะ
ส่วนผมเองก็ต้องต้องคอยนวดคอยนวดเมียให้มากขึ้นแล้วล่ะครับช่วงนี้